ตามหลักการบริหารเลย ชมคนเนี่ยนะมันต้องชมเสียงดัง
ตำหนิจะว่าใครเรียกเข้ามาห้องเย็นคุยกันสองคน
ท่านเจรตำรวจประกาศชื่นชมตำรวจสพศรีราชา
ผู้พิทักษ์สันติราชที่หิ้วของไปฝากเขาเนี่ยจำได้ไหม

ใช่คือที่บ้านนี้แม่ลูกอยู่ด้วยกัน
แล้วปรากฏว่าตังค์หมดแล้วแก๊สหมด
อยากจะทอดไข่ให้แม่กินสักหน่อยไม่รู้จะทำยังไงโทรไปโรงพักครับ ครับ
ขอตังค์เติมแก๊สหุงต้มหน่อย
นี่แหละฮะพลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถ
เจรตำรวจแห่งชาติส่งหนังสือชื่นชม
ท่านผู้กำกับการสพศรีราชาและตำรวจสายตรวจ
ในโรงพักอีกสามนายได้แก่
นี่ชื่อต้องอ่านดังเวลาชมคนเนี่ย
ตำรวจโทลักพงศ์กิ่งแก้ว
ตำรวจโทพุทธิพงศ์รูปสม
และสิบตำรวจโทสุรสิทธิ์ยาตา
ที่ทั้งสามท่านนะฮะรวมทั้งท่านผู้กำกับ
ไม่เพิกเฉยต่อความทุกข์ร้อนของประชาชน
และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำความดี
และเป็นแบบอย่างให้แก่ตำรวจนายอื่นทั่วประเทศ
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม
ที่ผ่านมาตำรวจสายตรวจทั้งสามนาย
ไปช่วยเหลือแม่ลูกที่ห้องเช่าแห่งนี้นะครับ
เนื่องจากแม่อายุห้าสิบสามป่วยหลายโรคเลยนะฮะ
แล้วลูกชายอายุสิบห้าก็ตกงานจากพิษโควิดสิบเก้านี่แหละ
แก๊สหมดครับทำกับข้าวให้แม่กินไม่ได้ที่ป่วยอยู่
โทรศัพท์ไปโรงพักขอเงินเติมแก๊สหน่อย
หวังจะมาทอดไข่ดาวไข่หรือเจียวไข่
ให้แม่กินประทังชีวิตนะคุณผู้ชม
ท่านผู้กำกับดีใจหายเลยสั่งเลย
ตำรวจทั้งสามนายเอาข้าวสารมาปลากระป๋องมีน้ำมันพืชไข่สดแล้วก็เงินสดจำนวนนึงมามอบให้
เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายพอประทังชีวิตไปก่อน
ความดีของตำรวจโรงพักศรีราชายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมใครเคยเล่น ติ๊กต็อก ดูดาว ติ๊กต็อก จำภาพนี้ได้ไหม
นี่ นะฮะสิบตำรวจโทรักพงศ์กับสิบตำรวจโทพุทธิพงศ์เนี่ยเขาเคยจูงมือคนตาบอดพาไปซื้อรองเท้าแตะมาแล้ว

ที่เขาเห็นคนตาบอดเดินขอโทษนะเดินตีนเปล่าแล้วร้อนๆพื้นปูนๆเนี่ยนะฮะพาไปซื้อรองเท้าแตะมาแล้วนะครับ
มีคลิปเผยแพร่ในแอป TikTok และได้รับคำยกย่องอย่างมากมายเป็นดาว TikTok มาแล้ว
คือต้องบอกว่าตอนนี้คือทั้งสามท่านนี้เขาทำมานานแล้วนะ

เขาช่วยใครเขาจะถ่ายลงอีกคนนึงถ่ายอีกคนนึงทำอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วสามท่านเขาไปด้วยกันตลอดเลย
เวลาเขาออกไปทำภารกิจเราก็จะถ่ายลง
ซึ่งล่าสุดเขายังช่วยสองแม่ลูกนั้นอยู่เลยนะ
ยังมีการเอาข้าวเอาของไปให้เราก็เห็นว่าเขาลงคลิปในติ๊กต๊อกอยู่เลย

ดีค่ะเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งของสังคมนะคะ
ไม่ใช่มุมแย่มุมร้ายที่บางทีเรานำเสนอข่าว
แล้วก็ระแวดระวังภัยต่างที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ

แล้วก็ข้อความอีกเยอะเลยอยากชื่นใจท่านเข้าไปอ่าน

ทำดีอย่าลืมให้ยศให้เบี้ยเลี้ยงเขาเพิ่มด้วยนะ

ตำรวจดีต้องชื่นชมตำรวจไม่ดีก็ต้องแชร์นะคะ